คุณผู้ชมครับเรื่องของสายการบินกันบ้างนะครับ
เพราะว่าสายการบินภายในประเทศสามสายการบินก็เริ่มมาเปิดให้บริการแล้ว
นะครับดังนั้นวันนี้ที่ดอนเมืองนะฮะ
ก็มีคนที่ต้องการจะเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
เราติดตามการรายงานได้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์นะครับ
สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรารายงานมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองครับ
เชิญครับ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองคาดการณ์ว่า
ตลอดช่วงหยุดยาวนี้จะมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการที่นี่
ทั้งขาเข้าและขาออกไม่ต่ำกว่า สี่พัน คนนะคะ
โดยส่วนหนึ่งคือนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อพักผ่อนและทำธุระ
อีกส่วนคือคนจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อเตรียมตัวกลับมาทำงานในวันที่สามพฤษภาคมค่ะ
สมาชิกสี่คนของครอบครัวอุณหเทพารักษ์จากจังหวัดกรุงเทพ
คือหนึ่งในผู้โดยสารที่เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ด้วยสายการบินแอร์เอเชียวันนี้
โดยตัวแทนสมาชิกของครอบครัวเล่าให้ฟังว่าจำเป็นต้องอาศัยช่วงหยุดยาวเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อไปเยี่ยมคุณตาที่ป่วยหลังไม่ได้เจอหน้ากันนานกว่าสามเดือน
โดยวันนี้ผู้โดยสารที่เดินทางไปเชียงใหม่ทั้งหมดต้องเจอปัญหาหน้าจุดเช็คอิน
หลังเจ้าหน้าที่แจ้งว่านโยบายล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คือ
หากผู้โดยสารไม่ใช่คนเชียงใหม่โดยกำเนิดจะต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
จึงทำให้เกิดความสับสนของผู้โดยสารค่ะ ค่ะก็คือวันนี้ตอนเช้าเขา
น่าจะตอนเช้าค่ะเพราะวันนี้บินวันแรกใช่ไหมคะ
ก็คือเพิ่งมีกฎออกมาจากเชียงใหม่ว่าตัวเชียงใหม่เองถ้าเกิดว่าไปถึงแล้ว
ถ้าไม่ใช่คนที่เป็นแบบคนเชียงใหม่โดยพื้นเพค่ะ จะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน
แต่ทีนี้ตอนแรกตอนที่จองตัวก็คือไม่รู้ว่าจะต้องไปกักตัวที่นู่น
เมื่อกี้พี่เขาก็เพิ่งแจ้งเหมือนกันก็เลยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี
เพราะว่าจะต้องกลับมาทำงานวันจันทร์ค่ะ อันนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะว่าคือพี่เขาก็ช่วยเต็มที่ก็คือให้พี่เขาเช็คอินไว้ให้ก่อน
แต่ว่ายังดูอยู่ว่าจะรอโหลดกระเป๋ายังไงคือยังไม่อยากโหลดกระเป๋าไป
ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่แต่ละสายการบิน
เริ่มนำนโยบาย Social Distancing มาใช้ในการจัดที่นั่งบนเครื่องบิน
แบบที่นั่งเว้นที่นั่งซึ่งจะทำให้ราคาตัวเครื่องบินสูงขึ้นกว่าปกติ
ยกตัวอย่างเส้นทางบินจากสนามบินดอนเมืองไปจังหวัดเชียงใหม่
ราคาที่นั่งจะตกอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทถึง หกร้อย บาทต่อที่นั่ง
หากมีการจองตัวล่วงหน้าแต่ถ้าเป็นการจองณจุดจำหน่ายตัวที่สนามบิน
ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ส่งผลให้ประชาชนที่เดินทางในช่วงนี้
ต้องยอมรับความเสี่ยงหากนโยบายในการเดินทางของภาครัฐและของแต่ละจังหวัดมีการเปลี่ยนแปลง
เช่นเดียวกับสายการบินที่คาดการณ์ว่าประชาชนจะเดินทางเพิ่มขึ้น
หลังรัฐบาลออกมาตรการที่ชัดเจนขึ้นกว่านี้ ตัวสายการบินเองรวมถึงสนามบินดอนเมืองเองมีกฎที่เคร่งครัดค่ะ
หากประชาชนผู้โดยสารไม่สวมใส่หน้ากากนะคะจะถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่องบินค่ะ
โดยวันนี้นะคะจะมีเที่ยวบินภายในประเทศรวมทั้งหมด เจ็ดสิบหก เที่ยวบิน
แบ่งเป็นขาเข้า สามสิบแปด เที่ยวบิน ขาออก สามสิบแปด เที่ยวบินค่ะ
ชูกฤษสุธิวันถ่ายภาพธิตภาษิริพิพัฒน์
ขอบคุณทีมข่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตาม
ต้องอยู่ภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นด้วย
ก็ที่จะมีเปิดสายการบินที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้

ใช่ค่ะก็วันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งสายการบินที่มาเพิ่มเที่ยวบิน
เขาก็เปิดให้บริการมาตลอดแต่วันนี้เพิ่มเที่ยวบินมากขึ้น